ทีนี้มาดูโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สองนะคะ
คาดว่าจะรู้รายละเอียดภายในสองสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังกำลังหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ
ก็จะมีเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่นะคะ สี่ สิทธิประโยชน์ด้วยกัน
ให้กับผู้มีรายได้น้อย สิบเอ็ด ล้านคนได้ใช้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
สิทธิประโยชน์ใหม่ค่ะที่จะมีให้กับผู้มีรายได้น้อย
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะประกอบไปด้วยการฝึกอาชีพ
โดยจัดอบรมพัฒนาทักษะอาชีพในด้านต่างๆนะคะ
รวมทั้งจัดหาเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้นำไปประกอบอาชีพค่ะ
จัดหาที่อยู่อาศัยราคาถูกมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสร้าง
หรือจัดหาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อย
เป็นเจ้าของในราคาผ่อนชำระต่อเดือนไม่เกิน สองถึงสามพัน บาทนะคะ
แจกซิมและชั่วโมงอินเทอร์เน็ตฟรีค่ะ
รวมไปถึงพิจารณาแจกสมาร์ทโฟน
และกำหนดวงเงินโดยรัฐบาลดูแลค่าใช้จ่ายรายเดือนให้ทั้งหมดด้วยนะคะ
ก็ยังมีสวัสดิการเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ
ก็คือการปลดหนี้นอกระบบนะครับ
โดยจะมอบหมายให้ธนาคารของรัฐปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้มีรายได้น้อย
เอาไปชำระหนี้นอกระบบเพื่อดึงให้หนี้มาอยู่ในระบบ
ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า
สิทธิประโยชน์ที่จะเพิ่มให้กับผู้มีรายได้น้อย
ที่ลงทะเบียนเอาไว้ในโครงการนี้สิบเอ็ดล้านคน
คาดว่าจะเสนอให้คอรมอพิจารณาได้ภายในสองสัปดาห์
เพื่อให้สามารถใช้ได้ภายในต้นปีหน้า
เพราะบางทีเราไปสำรวจเรื่องของของของรายบุคคลเนี่ยบางทีต้องสำรวจ
เรื่องของครัวเรือนประกอบกันด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าสิ่งที่เราจะช่วยเขาเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ในบางส่วนเนี่ยเรามีมาตรการรองรับไปแล้วนั้นผลที่ผมเรียน
สักครู่ว่าคนที่เขาพร้อมทำที่จะทำงานไม่ต้องฝึกงานแต่ขอมีโอกาสทำงานเขาสามารถไปได้เลย
นะครับหรือคนที่มีฝีมือแล้วอยากเป็นผู้ประกอบการนะครับอยากไปทำเรื่องของแฟรนไชส์ เราก็จะคุยกับกระทรวงพาณิชย์เอาแฟรนไชส์มารวมแล้วก็ไปได้เลยคนกลุ่มนี้ก็ไปก่อนได้เลย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จากนี้ก็ยังมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจผู้ลงทะเบียนแบบรายบุคคลและครัวเรือนนะคะ
ถึงความต้องการว่ารัฐบาลสามารถช่วยเหลือเรื่องอะไรได้บ้าง
รวมทั้งจะเร่งสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วประเทศค่ะ
ก็เป็นสวัสดิการใหม่ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาให้นะฮะ
อันนี้ตัวเลขวงเงินต่างที่ท่านเอาไปใช้ตามสิทธิประโยชน์เนี่ยยังอยู่เท่าเดิมอยู่นะ

อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มให้นะคะอีกสี่สิทธิประโยชน์